ดูด้วยค่ะอยากให้ดูจริงข่าวนี้โดยเฉพาะผู้ปกครองนะคะ
รถกระบะครับถอยในขณะที่เด็กนั่งเล่นอยู่กลางถนน โอ้ย
คุณผู้ชมลองดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับคลิปนี้ค่ะ
รถกระบะกำลังถอยแล้วเด็กนั่งเล่นอยู่
เสียงกรีดร้องมาคุณผู้ชมคิดว่าจะเหลืออะไรอะคะ
เห็นนั่งกันอยู่สองคนใช่ไหมเด็กทีแรก เออ
ถูกต้องถ้าเกิดมองไกลอาจจะมองไม่ชัดนะคะ
แต่ลองดูคลิปนี้ครั้งหนึ่งค่ะ
เด็กอีกคนหนึ่งลุกขึ้นออกส่วนเด็กอีกคนนึงนั่งค่ะ

แต่น้องรอดนะคะเป็นแค่บาดแผลถลอก

นี่ค่ะยกสูงหน่อยด้วย
นี่แหละค่ะพี่เบิร์ตความเคราะห์ดีแค่ถลอกนะครับคุณผู้ชม
แต่อยากให้ดูคลิปนี้จริงเป็นอุทาหรณ์นะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤษภาคม
นาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที
เด็กไม่เป็นอะไรมากย้ำอีกรอบหนึ่ง
คนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์เนี่ยเป็นประธานชุมชนหมู่บ้านจันทิพย์
อยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะคะอำเภอเมืองสระบุรี
เขาโพสต์คลิปนี้ขึ้นแคปชั่นน่าสนใจมาก
เขาบอกว่าตอนแรกกะว่าจะไม่ลงคลิปนี้นะ

แต่ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเป็นคนเปิดให้ดู

แค่จะแจ้งในกลุ่มให้ชุมชนได้ระมัดระวังกันเฉย
แต่เมื่อจิตใต้สำนึกคนในซอยไม่มี
แถมปากดีด้วยขอลงหน่อยเถอะ
บางครั้งสำนึกผิดบ้างก็ได้จะได้ไม่เดือดร้อน

ทีมข่าวก็เลยสอบถามข้อมูลอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม
น้องที่ถูกรถเนี่ยเห็นไหมฮะถอยไป
แล้วก็น้องเนี่ยลอดใต้ท้องรถเนี่ยนะคะน้องอายุหนึ่งขวบเจ็ดเดือน

สมองน้องเอ็กซาเรย์แล้วไม่เป็นอะไรค่ะ
ตอนนี้แต่ว่ารอดูอาการอย่างใกล้ชิด
ส่วนรถกระบะที่ถอยชนเนี่ยเขามากันสองผัวเมีย
ผัวเป็นคนขับให้ค่ารักษาพยาบาล หนึ่งพัน บาทถ้วน
แล้วยังบอกว่าอันนี้เป็นประเด็นที่
คนในซอยนี้เขาไม่โอเคประธานชุมชนเขาไม่โอเค

แล้วยังบอกว่าถ้าอยากได้มากกว่านี้ไปฟ้องเอานะ

เตรียมที่จะให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ
ครับ โอ้ น่ากลัวมากเลยอะ
แต่ดีนะน้องไม่เป็นอะไรนะคะ